ไปที่ไหนโอ๊ยไม่ไกล
ในกรุงเทพ

บอกว่าเฮ้ยคุณชนะพาไปกินอาหารในกรุงเทพหน่อยสิ
ใช่เพราะว่าคนอยู่กรุงเทพอยากจะไปลองใกล้
เผื่อว่าว่างวันนี้จะแวะไปกินกันได้
งั้นไปกันเลยกับร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงียบ
จะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
ไป ไม่ไป ไป ไม่ไป
คืออย่างนี้ ยังตัดสินใจไม่ถูกนี่เด็ดจนหมดแล้วเนี่ย
ถามว่าผมเชยแบบนี้เหรอเอ้าเดี๋ยวผมจะพาไปที่นี่เลยละกัน
ที่เขาเรียกว่าชมเชยเด็ดมาก
ไปกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ All New Isuzu D-Max Highlander ครับ
ที่ได้แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากย่านถนนทรงวาดที่เคยเป็นถิ่น
รวมตัวของชาวโกหลังวังในยุค เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ นู่น
โดยจำลองบรรยากาศและนำสถาปัตยกรรมของอาคารในสมัยนั้น
กลับมาสร้างใหม่ครับและของตกแต่งที่เราเห็นในแต่ละจุด
ก็เป็นของแท้นะที่เคยอยู่ในยุคนั้นจริง
แทบทุกมุมถ่ายรูปออกมาสวยโดนใจเหล่าฮิปสเตอร์แน่นอน
แถมที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรีและไม่ไกลกรุงเทพ
อยู่ศาลายาจังหวัดนครปฐมนี่เองครับ
โหขับเพลินเกือบเลยร้านนะคุณผู้ชมเลยต้องเบรกกระทันหัน
อาจจะตกใจที่ผมลืมกดไฟฉุกเฉินแต่ไม่ต้องห่วงครับ
หรือไฟฉุกเฉินกระพริบอัตโนมัติเมื่อมีการเบรกรถกระทันหัน
เพื่อให้รถคันหลังเนี่ยได้เบรกได้ทันไม่ชนท้ายเรานั่นเอง
ถ้าไม่มีระบบนี้นะโดนจูบท้ายแน่นอน
โอ้คุณผู้ชมเดินทางมาถึงแล้วครับ
กับร้านดีร้านเด็ดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงียบ
นี่เขามีป้ายเขียนเอาไว้ตั้งแต่ปี
แล้วนี่ โอ้ที่มาของตำนาน สวัสดีครั สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้

ขออนุญาตเรียกเฮียเงียบนะ ได้ครับเพราะอายุไล่ๆกันอยู่แล้ว

สามสิบสอง แล้วคุณเท่าไหร่ เอา สามสิบสอง ยี่สิบห้า
เข้ามานั่งในร้านแล้วโอ้โหอย่างเงี้ย ครับผม
มันเย็นฉ่ำเย็นสบายแต่กว่าจะทำร้านใหญ่โตขนาดนี้
บอกว่าเปิดตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ สองห้า
สมัยก่อนผมเปิดอยู่หน้าสารเจ้าพ่อเสือ

ทำไมเราถึงต้องขายลูกชิ้นปลา

มันมีหลายยี่ห้อมีหลายแบบไปหมด

คือถ้าแต่งกับที่อื่นเราคัดสรร

คือปลาหลับยาวมันมีความหวานของมัน
ปลาหางเหลือง มันมีความกรอบของมัน ปลาหางเหลือง
แล้วปลาอินทรี มันมีความนุ่มของมัน ปลาอินทรี

จะลุกไปทำมาให้นะครับ พิเศษ เฮ้ย

ก็คุณมาน่ะแหม

เราต้องทานของเด็ดของดัง

แดงหอมเลย
มันหวานหอมแล้วมันมีความเปรี้ยวอยู่ รสชาติดีกลมกล่อมผมว่ามันพอดีมากเลยนะ
อืม เหนียวครับ
นุ่ม อร่อยทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ไม่ใช่แค่ลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลา
อร่อยจริงคือมันเหนียวเหนียวข้างนอกแต่มันหนุบ มันหนุบข้างใน
คล้ายเสี่ยวหลงเปล่า เออยังไม่หมดคุณผู้ชม ครับ
เตี๋ยวลูกชิ้นปลานี่คือเส้นปลานะคล้ายๆเส้นหมี่เป๊ะที่เป็นหมี่เหลือง
เห็นบอกว่าถั่วงอกเราทำเองรู้สึกดีมากเพราะมันดีต่อสุขภาพ
ใครที่ชอบทานแบบแห้งที่นี่ก็อร่อยเหมือนกันจัดมานี่คือ

ชิมดูก่อนว่าเป็นยังไงแล้ววิจารณ์

นุ่ม เท่านั้นไม่พอ อ่า

แล้วเห็นบอกว่ามีหนังปลา ทอด กรอบ นี่สุด ยอดมากหนังปลาเนี่ยเอาทอดเอง

อืมเฮ้ยผมชอบนะ
แล้วเนี่ยน้ำพริกเผาของเฮียเนี่ยอร่อยจริง
ครับ แล้วหนังปลากรอบอะ

ถ้าบะหมี่แห้งห้าสิบห้าพิเศษเจ็ดสิบห้า
เส้นปลาธรรมดา เจ็ดสิบห้า พิเศษ เก้าสิบ
ห้า หนังปลาห้าสิบห้า อ่า
ตัวลูกจิ้มล่ะ ร้อยสามสิบ

ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ อร่อย อร่อย อร่อย อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อย อร่อยจริงเด็ดมาก ผมทานมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ มาง่ายๆเลยนะครับ

ราชชนนานีมุ่งหน้านครปฐมมาเรื่อย
เรื่อยแล้วให้เลี้ยวซ้ายตามป้ายบอกทางไป
ศาลายา สิบเจ็ด ก็จะเจอร้านอยู่ทางปากซอยเลยล่ะครับ อร่อยแบบนี้นะครับ มอบให้เลยกับผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เอช ดี เอาไปเลยครับ เฮียเงียบครับ ขอบคุณนะ ครั บอ้าวสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณรถคู่ใจของผม โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
All New Isuzu D-Max Highlander ที่พาผมมาอิ่มอร่อยที่นี่
ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องขอบอกเลยว่า
อร่อยจริงเด็ดมาก ร้านนี้อร่อยผมบอกเลย ทานกันดูแล้วคุณจะติดใจ ภรรยา กรุงเทพนครปฐม นั่นแหละ ค่ะ แล้วอยู่ไม่ไกลด้วยใช่ไหมคุณชนะ ไป ทางไปนครปฐม เองนะคะ